คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่ข่าวเศร้าค่ะของวงการสไตลิตเมืองไทยนะคะ
แต่ว่าความทรงจำดีๆจากเพื่อนนะคะจากคนรู้จักนั้นยังอยู่ค่ะ
ก็เมื่อวานนี้นะคะก็ในพิธีรดน้ำศพค่ะ
ก็ได้ทำขึ้นที่จังหวัดบ้านเกิดนครนายกนะคะ

โดยได้มีการเคลื่อนร่างค่ะมาถึงวัดรังศรีโสพล
ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ
เมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเย็นนะคะได้มีพิธีรดน้ำศพ
โดยมีเพื่อนพ้องคนสนิทค่ะทั้งคนในวงการแฟชั่น
คนในวงการบันเทิงกว่าร้อยคนเลย
มาร่วมไว้อาลัยด้วยอาการโศกเศร้าค่ะ

จะตั้งพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาเจ็ดคืน
ตั้งแต่วันที่ สี่ถึงเก้า มกราคม
แล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจนะคะ
ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ มกราคม
เวลา สิบหกนาฬิกานั่นเองค่ะ

ก็ได้จัดทำชุดนะคะหลากหลายทีเดียว